คุณผู้ชมครับอีกเรื่องหนึ่งที่ต้องช่วยกันเตือนด้วย
เพราะว่าช่วงนี้แม้ว่าฝนในบ้านเราจะน้อยลงแล้วก็ตามนะ

แต่ว่าบ้านเรายังมีร่องมรสุมที่พาดผ่านภาคเหนือภาคอีสานอยู่
รวมถึงภาคใต้ก็มีมรสุมที่พัดผ่าน
แล้วก็ พัดนำความชื้นจากทะเลขึ้นมาปกคลุม

กรมอุตุเผยฝนยังคงถล่ม สามสิบสาม จังหวัดทั่วไทย
กรุงเทพมหานครก็ไม่รอดเช่นเดียวกันนะครับ

พบกลุ่มฝนก้อนใหญ่เข้าปกคลุมในพื้นที่ภาคกลางตอนล่าง
รวมถึงกรุงเทพมหานครและก็ปริมณฑลนะครับ
ทำให้มีฝนตกตั้งแต่ช่วงเช้า
ส่งผลกระทบกับการจราจรในช่วงเวลาเร่งด่วน
ซึ่งเกิดจากร่องมรสุมพาดผ่านภาคเหนือ

ประกอบกับในบ้านเรายังมีปัจจัยอีกตัวหนึ่ง

ปกคลุมภาคใต้ทะเลอันดามันแล้วก็อ่าวไทย
ตัว แอล เนี่ยนะฮะก็คือร่องมรสุมนะครับ
แล้วก็ตัวร่องมรสุมที่พาดผ่านภาคเหนือ

รวมถึงลงมาภาคกลางมีผลกระทบนะครับ
ลักษณะอากาศเช่นนี้ก็คาดว่าจะทำให้
ประเทศไทยมีฝนตกตลอดทั้งสัปดาห์แล้วครับ
แล้วก็อาจจะลากยาวไปจนถึงสิ้นเดือน
ซึ่งจุดใดที่มีฝนตกสะสมหลายวันติด

น้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากเอาไว้ด้วย
ขณะที่ทะเลในภาคใต้ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ
จุดใดที่มีฝนฟ้าขนองเนี่ย
ก็จะมีคลื่นสูงมากกว่าสองเมตรนะครับ

ถือว่าเป็นวันศาสตวิสุวรรษ

ยาวเท่ากับเวลากลางคืน สิบสอง ชั่วโมงพอดิบพอดีเท่ากันเลยนะฮะค่ะ

หมุนรอบดวงอาทิตย์เป็นวงรีนั่นเอง
ก็ถือว่าเป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาตินะฮะ
ก็ต้องเตือนกันแล้วฮะฝนในบ้านเรายังมีอยู่

ใช่ค่ะเพราะว่าจากการคาดการณ์ฝนตกวันนี้เนี่ยนะคะ
ภาคเหนือตกมากสุดเลยคุณสุดสกุลร้อยละหกสิบ
รองลงมาก็เป็นภาคอีสานภาคตะวันออกภาคกลางร้อยละสี่สิบ
ส่วนภาคใต้ทั้งสองฝั่งรวมถึงกรุงเทพมหานคร
แล้วก็ปริมณฑลร้อยละสามสิบ
แต่พอเขาคาดการณ์แบบนี้เมื่อเช้าดิฉันตื่นมา ครับ
คืองงว่าเอ๊ะนี่เช้าแล้วหรือยัง
ทำไมฮะเพราะมันอึมครึมมันมืดมันขมุกขมัวไปหมดเลย
ช่วงนี้ฟ้าปิดนะฮะก็จะมีเมฆมากในทุกพื้นที่เลยนะครับ

คุณผู้ชมบ้านท่านอยู่ในพื้นที่ไหน
สภาพอากาศเป็นอย่างไรรายงานบอกต่อกันมาหน่อยนะฮะ
ใช่ค่ะยิ่งช่วงเช้าแบบนี้เวลาฝนตกชั่วโมงเร่งด่วน
รถติดบนทางด่วนก็เหมือนไม่ด่วนเลยนะคะ
ยังไงใจเย็นกันในการใช้รถใช้ถนนด้วย